ตอนนี้ตำรวจเขาเร่งติดตามตัวอยู่นะคุณผู้ชม
กลุ่มวัยรุ่นที่ชักปืนปากกายิงใส่นักเรียนที่ขี่มอเตอร์ไซค์เพิ่งไปส่งเพื่อนเลยนะ
แล้วทีนี้ชาวบ้านแถวนั้นถ่ายไว้ได้ตอนที่กลุ่มนักเรียนเนี่ยประคองเพื่อนมาขอความช่วยเหลือ

การตรงนี้เพราะว่าไปโดนคู่อริเนี่ยขี่ประกบแล้วก็ดักยิง

ก็แนะนำให้กลุ่มผู้บาดเจ็บเนี่ยโทรแจ้งรถพยาบาลครับเพื่อนำตัวส่งไปรักษาไม่
อย่าไปเองอันตรายฮะดีไม่ดีฝั่งคู่อริอาจจะยังดักซุ่มอยู่
แล้วกล้องวงจรปิดของโครงการนี้ก็จับภาพนักเรียน
คนนะคุณผู้ชมนี่ในจังหวะนี้จะเห็น
นักเรียนสามคนเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์มา
มอเตอร์ไซคันนี้เลี้ยวมาที่หน้าร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งครับ
แล้วคนเสื้อเหลืองลงมายืนข้างรถ สักพักเนี่ยนะสักพักหนึ่งค่อยๆซุดตัวลงไปนั่งครับ
โดยที่มีเพื่อนคนอื่นๆตามมาสมทบคาดว่าเป็นเหตุการณ์ช่วงก่อนที่ตำรวจกับกู้ภัยจะตามมาให้การช่วยเหลือครับ
นี่วอบแวบวอบแวบมาแล้วรถ ตำรวจมาแล้ว ครับ
คนเจ็บให้การว่าหลังผมเลิกเรียนเนี่ยผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์มาส่งเพื่อนที่โครงการเอื้ออาทรตรงนั้นน่ะ
แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้านที่ย่านสวนหลวงใช้เส้นถนนวัดศรีวารีน้อยครับ
ถามแบบนี้อีกแล้วถามว่ามึงเอาเปล่า มึงเอาเปล่า

เขาก็พยายามบิดบิดมอเตอร์ไซค์หนี
อีกฝ่ายชักปืนปากกายิงใส่ไปนัดหนึ่งครับ

ซึ่งคลิปแรกที่เราเปิดให้คุณผู้ชมดู
ความคืบหน้าทางคดีนี้ครับทางรองผู้กำกับการสืบสวน
สภ.บางเสาธงก็บอกว่ารู้ตัวแล้วนะ
ตำรวจรู้ตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุที่ชักปืนปากกายิงแล้ว
แต่ยังไม่ฟันทงว่าเป็นเยาวชนหรือนักเรียน
เนื่องจากว่าต้องตรวจสอบให้ชัดเจนก่อน
เบื้องต้นทีมสืบลงพื้นที่คาดว่าจะเป็นแหล่งกบดานแหล่งมั่วสุมของกลุ่มผู้ต้องสงสัยแล้วครับ